ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปี
เพิ่งกลับมาจากถนนคนเดินถูกยิงตายครับ
และคาดว่าคนยิงปั่นจักรยานมา
จักรยานแล้วซุ่มรอศพจังหวะก็คือยิงเลยครับ
จากนั้นหลบหนีไป ล่าสุดเห็นว่ายอมมอบตัวแล้ว อืม
แค้นนี้ทำเพื่อทดแทนพ่อและแม่
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่เพราะว่าถูกผู้ตายเคยไปทำร้าย
เขาบอกว่าถ้าผมไม่ทำเนี่ยครอบครัวผมอาจจะโดนหนักกว่านี้ก็ได้

เคยเป็นเพื่อนรักและเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยนะครับ
และมีความสูญเสียเกิดขึ้นตำรวจสภ.เมืองสุโขทัย
และกู้ภัยไปตรวจสอบมีคนถูกยิงตายครับหน้าร้านเฟอร์นิเจอร์
ในพื้นที่ตัวเมืองสุโขทัยเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้
จุดเกิดเหตุพบศพผู้ชายคนนี้ครับนายมหัดทนหรือว่านายกิ๊กอายุ ยี่สิบเก้า ปี
นอนจมกองเลือดตามร่างกายมีรอยกระสุนถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดศูนย์ห้านัด
ที่ไหล่หนึ่งนัดที่คอหนึ่งนัดกกหูสองนัดหายปลาร้าอีกหนึ่งนัด
ที่เกิดเหตุครับนอกจากพบร่างของผู้ตายแล้วไปเจอจักรยานหนึ่งคัน
ถูกจอดทิ้งเอาไว้คาดว่าเป็นของคนก่อเหตุ
ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนเกิดเหตุพบว่าผู้ตายกลับมาจาก
ถนนคนเดินในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยแล้วพอมาถึงปั๊บ
คนร้ายก็มายิงเลยครับคงจะปั่นจักรยานมาแล้วซุ่มรอจังหวะ
วันนี้คุณวีรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
ไปได้ภาพวงจรปิดของร้านค้าฝั่งตรงข้ามช่วงสามทุ่มยี่สิบห้านาที

นี่ครับ ผู้ตาย

ผู้ตายตรงลูกศรสีเขียวชี้ตรงนั้น
แล้วคนก่อเหตุ ปั่นจักรยานไปทางบ้านของผู้ตายครับ
ก่อนหน้านั้นจะเห็นว่าตัวของผู้ตายเนี่ย
ขับกระบะเข้าไปจอดที่บ้านก็เพิ่งจะกลับมาจากถนนคนเดินใช่ไหมครับ
หลังจากนั้นคนก่อเหตุปั่นจักรยานผ่านไปครับ
นี่ผู้ก่อเหตุลูกศรสีแดงถีบจักรยานไปแบบนี้

ไปตรงแถวบ้านของผู้ตายจำได้ใช่ไหมครับ
จุดนั้นที่ผู้ตายเขาเอารถมาจอดปั่นเลยไป
สักพักครับ ในกิ๊กก็คือผู้ตายเดินมาที่หน้าบ้าน
พอสบโอกาสคนก่อเหตุควักปืนออกมาแล้วยิงสามนัด
จนผู้ตายล้มลงนี่ครับจังหวะนี้เห็นไหมฮะ
ผู้ก่อเหตุเสร็จปั๊บยิงเสร็จเขาวิ่งเลยครับ
จักรยานทิ้งเอาไว้ตรงนั้นขามานี่ปั่นจักรยานมาขากลับ
นี่คือโกยแนบ หลังจากนั้นครับพอเขาจ่อยิงเสร็จเรียบร้อย
เขาวิ่งกลับที่บ้านของตัวเขาเอง จะมีภาพหลายมุมเลยนะครับ
นี่คือหลักฐานสำคัญ ตอนนี้คือก่อเหตุเสร็จแล้ว
แล้ววิ่งแล้วครับ พ้นจากมุมนี้ไปจะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
รับภาพเอาไว้ได้ก็จะเห็นเนี่ยครับช็อตนี้ ก็คือย้อนกลับไปในทางเดิม
ตอนที่เขาปั่นจักรยานมานั่นเอง เหล่านี้คือหลักฐานสำคัญ
คือในโต้งครับ ในโต้งคนก่อเหตุนะครับ
ในเบื้องต้นมีพ่อและแม่รวมไปถึงเพื่อนเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจด้วย
ทีมข่าวพยายามจะสอบถามพ่อของผู้ก่อเหตุถึงแรงจูงใจ
ที่ลูกชายไปยิงคนตายแต่ไม่ได้มีการตอบคำถามใด
ส่วนตัวของในโต้งนั้นตำรวจก็จะนำออกจากห้องสืบสวน
พอเจอนักข่าวปั๊บดักรอก็เลยพากลับเข้าไป
ตัวในโต้งก็คือคนที่ใส่เสื้อโปโลสีขาวและใส่หมวกสีน้ำเงิน
นี่ครับที่ออกมาแล้วก็โดนดึงแขนกลับเข้าไปนักข่าวรออยู่ด้านหน้า

ในขณะที่บรรยากาศบ้านของผู้ตายครับ
จุดนั้นเปิดเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ขายพวกไม้อะไรต่าง
ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากร้านขายเฟอร์นิเจอร์เป็นสถานที่จัดงานศพ
และจุดที่ผู้ตายโดนยิงก็คือบริเวณใต้ต้นมะยมหน้าบ้านเลยครับ
ญาติก็ล้างคราบเลือดอะไรต่างเป็นที่เรียบร้อย
ก็คือ บริเวณตรง จุดนี้ จะมีต้น มะยมอยู่ อันนี้บ้านคนตายนะ ครับ
นี่จากอีกฝั่งหนึ่งมองตรงเข้าไป
ช่วงเย็นที่ผ่านมาครอบครัวของผู้ตาย
มีการจัดพิธีรดน้ำศพที่บ้านบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
พ่อและแม่ผู้ตายก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจครับ

ลูกของผู้ตายเดินเข้าไปรดน้ำศพของพ่อ
แล้วจู่เด็กก็พูดขึ้นว่าพ่อไปสวรรค์
ทุกคนก็ยิ่งเศร้าใจร้องไห้เข้าไปใหญ่

พ่อผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกชายเพิ่งจะกลับมาจากในเมือง
หลังจากนั้นคนก่อเหตุก็บุกเข้ามายิง
ซึ่งพ่อก็ไม่รู้ว่าลูกชายถูกไล่ตามมาหรือเปล่า
หรือเป็นเหตุซึ่งหน้าหรือยังไงถึงมาโดนยิงตายตรงนี้
ส่วนปมเหตุที่ลูกชายไปทำร้ายร่างกายพ่อและแม่

ที่เขาให้การกับตำรวจว่าผมต้องทำเพราะว่าสางแค้น
ทดแทนบุญคุณให้กับพ่อและแม่

พ่อของผู้ตายบอกว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้ว
ฝั่งนู้นได้เงินเยียวยาไปแล้วเป็นเงินหลักหมื่น
แล้วส่วนลูกชายพ่อก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วด้วย

ข้อนั้นเราก็เยียวยาเข้าไปแล้ว
ตอนนั้นพ่อชดใช้แบบไหนครับ จ่ายจ่ายไปเท่าไหร่ครับเรื่องนั้นนะครับ ฮะ จ่ายไปหมื่นหนึ่งมั้ย ตำรวจไปค้นบ้านของผู้ก่อเหตุครับ
คือบ้านของในโต้งบ้านในโต้งคนก่อเหตุนั้นอยู่ก่อนถึง
บ้านผู้ตายห่างกันประมาณสองร้อยเมตร

ที่เขาปั่นจักรยานมาแล้วก็ไปยิงเสร็จแล้วก็วิ่งย้อนกลับไปที่บ้านของตัวเอง
แล้วก็หลบหนีไปก่อนจะมอบตัว
ไปตรวจค้นเพื่อหาหลักฐานอื่นประกอบสำนวนคดีเบื้องต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุพบว่ามีทะเบียนครอบครองถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
พูดคุยกับพ่อและแม่ของฝั่งคนก่อเหตุก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายกับคนตายนั้นน่ะ
เคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน เป็นเพื่อนซีกันมา
จริงแล้วครอบครัวก็รักผู้ตายเหมือนกับลูกแท้นะ ค่ะ
ชอบเล่นไก่ชนเหมือนกันด้วย บ้านนี้ก็เลยผูกพันกัน อืม
ไม่รู้ว่าทั้งสองคนไปทะเลาะกันเรื่องอะไร
ทั้งที่ก็เป็นทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นเพื่อนรักที่ดีต่อกันมาโดยตลอด
วันเวลาผ่านไป สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์จู่บุกมาถึงบ้านครับ
ตอนนั้นมีแค่พ่อและแม่อยู่ที่บ้านสองคน
ตัวของในติ๊กในกิ๊กซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งเข้ามาชนพ่อของในโต้ง
แล้วก็ต่อยซ้ำอยู่หลายครั้ง
นี่ครับ ภาพวันที่เกิดเรื่อง
จู่ขี่มอเตอร์ไซค์บุกมาถึงบ้านแล้วชนพ่อของในโต้งเขา
แล้วก็ลงมาต่อยแม่พยายามจะไปช่วย
ปรากฏว่าถูกในกิ๊กคว้าหายที่เอาไว้วางขายเนี่ย
ทุ่มใส่หัวพ่อและแม่จนแตกเป็นสองส่วนแบบนี้เลยครับ
หายลูกนึงเนี่ยแบ่งครึ่ง แตกโพะแบบนี้เลย
แล้วก็เก็บซากเอาไว้เป็นหลักฐาน
แผลของแม่ในวันนั้นที่โดนหายทุ่มใส่หัวจนหัวแตกครับ
ส่งหลักฐานคือหายที่แตกเป็นข้อมูลให้กับตำรวจ
พ่อและแม่บาดเจ็บเย็บกันไปหลายเข็ม
โดยเฉพาะคนเป็นแม่ครับอาการตอนนี้ก็เห็นว่ายังไม่กลับมาเป็นปกติ
ส่วนพ่อเองก็หัวแตกด้านหลังต้องแปะผ้าก๊อซแบบนี้นะครับ
จากเหตุการณ์วันนั้นแหละสิบแปดมีนาคม
ลูกเริ่มระแวงแล้ว เพราะว่าเฮ้ยเองมาทำพ่อและแม่ข้าได้ยังไงวะ
ระแวงในกิ๊กเลยต้องพกปืนติดตัวตลอดเวลา
กลัวว่าวันใดวันหนึ่งในกิ๊กจะย้อนกลับมาแล้วก็ทำร้ายพ่อและแม่ซ้ำอีก
พ่อแม่ใครใครก็ห่วง ลูกชายก็คงจะคิดแบบนั้น
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ย
ความจริงลูกชายไม่ได้ตั้งใจจะไปยิงในกิ๊กนะ
แต่ลูกชายปั่นจักรยานจะไปนอนกับลูกที่บ้านเมีย
อยู่ติดกันอยู่หลังบ้านของในกิ๊ก แล้วไปเจอกันพอดีครับ
พอไปเจอกันเลยทะเลาะกันลูกชายก็เลยชักปืนออกมายิง
อันนี้คือฝั่งครอบครัวของคนก่อเหตุเล่าข้อมูลแบบนี้ครับ
ปืนเนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่พก เดี๋ยวนี้เขาเอาไปเขากลัวไง เขาก็พก แต่ก็ไม่พกทุกวันนะนอกจากไปหาเมียเขา เพราะเมียมันอยู่ติดเขาอะ ครับ เพราะหลังจากเกิดเรื่องวันนั้นเขาพกเลย ครับ อืม อืม อืม นี่ระหว่างไปปุ๊บ ถีบยานไปปุ๊บไอ้กิ๊ก มันมันวิ่งมาประมาณสองเก้าหรือสามเก้า
มาหามันแล้วมันมันก็ทิ้งจักรยานแล้ววิ่งหนีพอวิ่งหนีปุ๊บมันชักปืนเลย ส่วนเมียผู้ก่อเหตุ
ครับบอกว่าคือผัวเธอเนี่ยโทรมาหาบอกว่ากำลังจะไปนอนที่บ้านนะมาเปิดประตูให้ด้วยวางหูไปได้แป๊บหนึ่งได้ยินเสียงปืน
หลายนัด ต่อมาก็รู้ว่าคนที่ถูกยิงคือในกิ๊ก แล้วคนที่ยิงคือผัวของเธอครับ เธอยอมรับว่า

ว่าในโต้ง ผัวเธอเนี่ย เป็นคนก่อเหตุ แล้วตัวในกิ๊กเอง
แล้วก็เป็นญาติและมีบ้านติดกันกับเธอด้วย ลำบากใจมากครับ ที่ผ่านมาเขามาระบายหรือเล่าอะไรให้ฟัง เกี่ยวกับคดีนี้ไหมครับ เขาจะไม่ให้ ทางครอบครัวรับรู้ ไม่ค่ะ ไม่ไม่ เขาเขาจะ เขาจะไม่เขาจะเป็นคนไม่ไม่เล่าไม่บอก
เขาไม่เคยบอกเมียนะครับว่าจะไปก่อเหตุอะไรแบบนี้กับใคร
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ตำรวจแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับ
ขณะที่เจ้าตัวสารภาพเรื่องประเด็นการฆ่า
แต่ปฏิเสธเรื่องการไต่ตรองไว้ล่วงหน้า
สาเหตุที่ทำเขาบอกว่าเขาแค้นผู้ตาย
เคยมาทำร้ายพ่อและแม่จนบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็กลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกนะครับ
ก็อาจจะเป็นข้อมูลตามที่พ่อของผู้ก่อเหตุบอกไว้ก็ได้ว่า
พอเจอหน้ากันแล้วก็เลยก่อเหตุขึ้น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนสอบสวนต่อครับ